หาของกินอร่อยกันต่อเลยยังไม่จุใจค่ะคุณ
ลงใต้กันแล้วก็ไปหาเมนูแหมจะเรียกว่าพื้นบ้านก็ไม่ได้
เรียกว่าเป็นเมนูพื้นน้ำก็แล้วกัน
เดี๋ยวเมนูพื้นน้ำจะกินยังไง

เออผมผมขอโทษ
ไปทานเมนูพื้นน้ำกันดีกว่าที่สุราธานีจ้า
เอาตามไปร้านบ้านตาการร้านนี้
อย่างที่บอกแหละว่าจะพาไปทานเมนูพื้นน้ำ
เพราะว่าที่ร้านนี้เนี่ยนะคะบ้านตาการ
อยู่ที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
นี่มันสวรรค์กลางท้องนาชัดค่ะคุณ
น้องใบตองบรรยากาศน่าไปมากนะ
มีสะพานเดินแบบว่าทอดชมวิวทิวทัศน์กันไป
ก่อนที่จะได้ไปทานอาหารอร่อยก็ต้องแวะแชะกันหน่อย
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนนะคะ
ร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศด้วยนะคะ
เพราะว่ามีเมนูอาหารพื้นน้ำ
หรือพื้นบ้านก็ได้แล้วแต่คุณจะเรียก
แต่ดิฉันจะเรียกพื้นน้ำเพราะมันคือเมนูผักบุ้งคั่วเคย
เฮ้ยผักบุ้งคั่วเคยเคยกินแต่ผักบุ้งไฟแดงอะ
อันนี้ผักบุ้งคั่วเคยค่ะเคยเป็นอะไรคะ

อ้าวแล้วเคยเป็นกุ้งแล้วกุ้งเป็นอะไร
ไปดูวิธีการทำอย่าเถียงกัน
วิธีการทำผักบุ้งคั่วเคยก็คือเขาจะนำพริกขี้หนูสดมาตำกับกระเทียมก่อน แบบนี้
แล้วก็ไปผัดในกระทะนะคะผสมกะปิไปด้วย
กะปิหรือเคยนี่แหละเป็นของดีที่ขึ้นชื่อของท่าฉางเขาเลย
แล้วก็นำไปคั่วในกระทะกันก่อนให้กะปิเนี่ยหอมฟุ้งเลย
เตรียมลงไปหั่นเรียบร้อยก็ใส่ไปแล้วก็คั่วให้เข้ากัน
เท่านี้เองค่ะคุณเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าเลยจ้า

แต่ว่าเราไม่ต้องใส่เต้าเจียวอะไรอย่างนี้ไง

ผักบุ้งคั่วเคยที่ขึ้นชื่อและอร่อยเด็ดที่มาที่ร้านนี้แล้วจะต้องสั่ง
ก็ยังมีอาหารพื้นบ้านอีกหลากหลายเมนูที่หาทานยากนะ

แล้วก็มียำหัวปลีนี่คือยำหัวปลีนะคะ
นี่ โอ้โหนี่ข้าวผัดรถไฟค่ะเป็นอาหารแบบพื้นบ้านง่าย กุ้งหมึกตัวเบอร์เริ่ม
ที่เราเคยทานกันบนรถไฟนะคะ
ยังไม่หมดนะจ๊ะยังมีเมนูผัดเผ็ดต่างด้วย
อาหารใต้ก็ต้องมีผัดเผ็ดรสเด็ดร้อยใช่ไหม

ไปดูกันได้เลือกชิมเลือกชมกันได้เลยนะคะ
ใครมาเที่ยวที่อำเภอท่าฉางต้องแวะมาที่ร้านนี้
บรรยากาศก็ดีดีร้านหลบบ้านหวาอยู่ที่บ้านตาการ
อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
ร้านเขาเปิดสิบโมงถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ

เห็นแว๊บผักนี่น่ากินมาก
ถูกต้องอาหารใต้ก็ต้องทานคู่กับผักไง
ผักสดแล้วเป็นผักสดในพื้นที่พื้นถิ่นของเขาเนี่ย
แต่ละอย่างทานเข้าไปแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม
ต้องกินผักในพื้นที่ของเขา
แหนมเนี่ยมันบางชนิดบางอย่างมันมีรสชาติเปรี้ยวหวาน
ที่มัน ฝาดนิดนึง ฝาดด้วยเพื่อจะตัดกับความเผ็ด
มันเข้ากันมากเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปท่าฉางก็แวะไปชิมกันทานกันได้นะจ๊ะ